ไปดูจักรจันทร์งวงช้าง โอเคเป็นยังไงเป็นยังไง
คือมันมีหลายชื่อบางทีก็เรียกจักรจันทร์งวงบ้างนะคะ
แต่ว่ามันสวยมากปีกของมันทรงของมันเนี่ยนะคะออกมาเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็มักออกมาเกาะที่ต้นลำไยในช่วงอากาศร้อนแบบนี้
เรียกว่าปีนึงดูได้ครั้งหนึ่งเท่านั้น

โอ้โหหลากหลายสีสันเลยนะชาวบ้านบางพื้นที่ก็จะเรียกมันต่างกันไปด้วงงวงช้างบ้าง
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นภาพประทับใจที่ใครแล้วใครได้เห็นก็แชะภาพเก็บเอาไว้ค่ะ
ที่นี่อยู่ที่พื้นที่ป่าตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
มันมักจะออกมาหาอาหารพอเป็นช่วงที่อากาศร้อนหน่อย
แล้วก็จะมาหาคู่ผสมพันธุ์ช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี่แหละค่ะ
ใครเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้แล้วนะคะที่จะได้ชมความสวยของมันใกล้นี่มาเกาะหัวเข่าเลยคุณ
ใช่คล้ายงวงช้าง แต่สีของมันที่สวยงามแบบนี้ชาวบ้านบางคนก็เรียกไก่ฟ้า
หรือแมงไก่ฟ้านะคะด้วยลวดลายของมันเหมือนไก่ฟ้านั่นแหละ
ซึ่งจะบอกเลยว่าเราไม่ได้เห็นด้วงงวงช้างเนี่ยง่าย
ปีหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้นแล้วคุณต้องปลูกต้นลำไยก่อน
ถ้าไม่มีต้นลำไยก็ไม่เจอด้วง

หรือว่าชอบผู้สาวขาเลาะไง

ลำไยหายทองคำคนละเรื่องกันครับ

ลำไย เออกำลังดังอีกแล้ว
แต่การเจอสิ่งนี้เนี่ยเจ้าด้วงงวงช้างเนี่ยนะครับ
มันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะ
ต้องค่ะแล้วก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์กันต่อไปแหละนะคะ